นี่ครับพยาธิในตาลูกไก่ครับ

เยอะมาก เนี่ยมันเขียนใกล้เนี่ย
โอ้ อ่า เข้าไปหมดเลย
เป็นไรป้อง ทำไมนะลูกพ่อ
คือว่าผมได้ลูกไก่มาครับ ไปซื้อไก่เข้ามาจาก จากสุ่มสุ่มหนึ่งอะครับ ค่ะ
ก็เลยแบบเอะใจเห็นตาไก่มันแบบบวมๆครับ
ก็เลยลองทางตาไก่ดู ก็เลยเป็นแบบมีได้หลายขั้นตอนครับ อืม
แต่ผมก็ทำแบบที่เขาแบบที่เขาทำกันมานานนะครับรุ่นปู่
ก็คือแบบ ใช้ยาหยอดไปก่อนนะครับ เพื่อให้พยาธิมันออกมาจากลูกตาครับ
แล้วค่อยบีบออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับแล้วค่อยๆบีบออกครับ
แล้วอย่างยาที่ใช้หยอดเราใช้ยาอะไรนะคะคุณคิว
เป็นยาของของไก่โดยตรงครับเป็นยาหยอดตาของไก่โดยตรงเลยครับ
ไก่ชนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับตาครับเขาก็จะมีติดไว้ทุกซุ้มอยู่แล้ว
ที่เห็นผมกดอย่างนั้นนี่คือแบบคือเบามือมากๆครับพี่
มันไม่ได้กดผ่านลูกตาไก่โดยตรงอะครับมันได้กดผ่าน ผ่านตรงรอบๆดวงตาครับพี่
เราจะไม่กดใส่ลูกตาไก่โดยตรงครับ
ก็คือไก่ไม่มีไก่ที่ได้รับบาดเจ็บจากขั้นต
ไม่ครับไม่เคยมีการที่ได้รับบาดเจ็บจากการบีบครับ
ปกติอะพยาธิมันจะตายตั้งแต่โดนยาหยอดแล้วครับแต่นี่มันเยอะเกินมันเยอะมากครับพี่
เราเลยต้องต้องช่วยอะครับต้องช่วยช่วยบีบออกครับพี่
มันออกไม่หมดจริงๆครับมันเยอะจริงๆ
อย่างคือรอบนี้ก็คือเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลยไหมคะ?

ไก่เนี่ยมันจะแบบเวลามันมีพยาธิในลูกตาครับมันจะบวมครับพี่
บวมบวมแบบผิดปกติอะครับ ทั้งตาสองข้างนี่จะบวมผิดปกติเลย อืมก็
เราจะดูเห็นดูดูดูดูรู้ได้เลยครับ อืมสมม
ถ้าใครเพิ่งเคยเลี้ยงไก่แล้วถ้าเห็นไก่บวมเนี่ยก็อยากให้เช็คดูอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับถ้าไก่ตาบวมๆเนี่ยเช็คโอกาสมีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ

กินไก่ไม่เซ็กแล้วครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป